ตอนนี้เขามาตั้งค่ายใหม่มาสวัสดีปีใหม่บันเทิงไทยรัฐ

เราถามถึงเรื่องว่าเขามีแฟนชื่อคุณเม

เขาก็เป็นว่าที่น้องเขยนะคะของโบนันซ่า

เรื่องราวของรูปภาพที่มันเกิดขึ้น

พาสาวท่านหนึ่งที่คุณแมทพิรณีหรือเปล่า
ไปเที่ยวโบนันซ่าในฐานะที่คุณกราฟเนี่ยเขาก็ไปบ่อยนะคะ
เพราะเขาก็แอลเอิญญาติ ใช่ เขาก็ว่าที่ลูกเขยเหมือนกันนะ
ก็เลยต้องถามว่าตกลงเห็นคุณแมทหรือเปล่า
แล้วยังไงแล้วเขาพาเที่ยวชมนกชมไม้จริงไหม

เปิดใจถึงภาพเด็ดเรื่องนี้เลยค่ะ

ผมก็เห็นจากจากภาพในในข่าวในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าคือที่ไม่เจอเพราะว่าอย่างอยู่ที่นู่นอย่างนี้
คืออย่างเมย์หรือพี่สงการหรือน้องสาวเมย์เนี่ย

แบบว่าเมย์ก็จะอยู่ตรงคอนโดในโบนันซ่า
แจนเขาก็ไปอยู่บ้านเดี่ยวของเขาพี่สงการเขาไปอยู่อีกที่หนึ่ง

เพราะว่ามันก็เขาเรียกว่าอะไรพี่สงกรานต์เขาก็โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสเข้าไปคุยหรือเจอ
เอาจริงแค่เจอพี่สงการเวลาไปเขาใหญ่

เราก็ไม่ได้เข้าไป คุยหรือไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับ
ผมก็ไม่สามารถจะตอบอะไรเพราะว่าผมก็ไม่เคยเจอหรือไม่เคยเห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่สาวผมทองเมื่อสักครู่ใช่ไหม?
เพราะฉันบอกว่าไม่มีใครเจอฉันเจอนะจ๊ะ
อันนั้นคือแจ๊กเกอรีนนะที่ไปกับเขานะ
จะไปทำสกู๊ปนะคะแต่ตอนนี้เขาเปิดร้านอาหารแล้วนะคะ
ที่เขาใหญ่ก็ไปทานกันได้นะคะ
ไม่ใช่ทานสงกรานต์นะคะทานอาหาร ทานอาหาร
ที่เขาใหญ่ทานไปทานมา